ทีนี้มาดูเรื่องของสาวที่เป็นเหยื่อจากผู้ชายโรคจิตไปส่องกันหน่อย

อยู่ที่ถนนลาดพร้าวผู้ชายคนนี้เขามีพฤติกรรมนะคะ
ไปแอบส่องจ้องมองจากประตูด้านหลังของหอพักแห่งหนึ่ง
ไปดูซิว่าเขาอยู่ไหมสาวคนนี้
แต่มันไม่แค่นั้นสิส่องอย่างเดียวไม่ว่า

แต่มืออีกมือนึงเนี่ยล้วงเข้าไปในกางเกงด้วยนะ
ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันนะคะอยากให้ดูคลิปเอาไว้
เพราะว่ามีคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเขาบันทึกเอาไว้
เขาเห็นไม่ดีและท่าไม่ดีและบันทึกเอาไว้นะคะดูกันก่อนค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะหนุ่มร่างทวมเสื้อดำเนี่ย
เขาแอบคือบางช่วงเขายืนขึ้น
แล้วก็เกาะลูกกรงด้านหลังหอพักเนี่ยมองเข้าไปข้างในห้องห้องหนึ่ง
และบางช่วงบางตอนพอมีคนเดินผ่านเขาก็ทำเป็นนั่ง
เนียนนั่งลงไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่พอคนเดินผ่านไปอีกเขาก็ลุกขึ้นส่องเข้าไปอีก
แต่ทีนี้เขาบอกมือข้างนึงมันล้วงเข้าไปในกางเกง
ภาพที่ถ่ายนี่เป็นการถ่ายจากห้องฝั่งตรงกันข้ามนะคะ
เขาก็เลยถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แต่สรุปสุดท้ายแล้วพอผู้ชายคนนี้หันมาเจอว่ามีคนถ่ายตัวเองอยู่
ตกใจนิดแต่ก็ทำเป็นเนียนเดินจากไปนะคะ
ซึ่งคลิปนี้หลังจากที่บันทึกด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือ
เขาก็บอกว่าในช่วงที่มีการถ่ายเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ว่ามือที่มันล้วงเข้าไปในกางเกงสรุปแล้วเอาไปทำอะไร
คลิปนี้พอแชร์ออกไปมีคนมาดูแล้วก็แชร์ต่อต่อต่อต่อกันไปนะคะ
โดยคนที่เขาถ่ายเหตุการณ์นี้ไว้ได้
บอกว่าเกิดขึ้นกลางวันแสกเลย
พอเรื่องเกิดขึ้นหลังจากถ่ายคลิป
เขาก็ได้รีบไปบอกให้สาวคนที่โดนแอบส่องรู้ตัวนะ
พร้อมกับเอาคลิปไปให้ดูด้วยเพื่อให้น้องได้ระวังตัวมากขึ้น
หลังจากนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปเฉยนะคะเขาก็ตัดสินใจโพสต์
เตือนชาวเน็ตให้ระมัดระวังพฤติกรรมของชายชุดดำในภาพ
โดยเฉพาะสาวย้ำสาวที่อาศัยอยู่ในหอพัก
ซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสองหรือว่าซอยมหาทัย
ซอยนี้สาวเยอะเพราะเป็นซอยที่นักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
แถวถนนรามคำแหงเขาอาศัยอยู่เยอะนะ
ก็อยากจะให้ระมัดระวังตัวกัน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปสอบถามจากนางสาวเอ
นางสาวเอเนี่ยเป็นน้องสาวของคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้

เย็นยี่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมา
ตัวเธออยู่ในห้องกับพี่ชายแล้วก็น้องสาวคือรวมกันสามคน
น้องสาวเป็นคนเห็นคนแรกก่อนนะ
บอกเห็นผู้ชายคนหนึ่งมานั่งอยู่ตรงลานจอดรถหลังหอพักกับพี่

คือคือเห็นเขาแอบมองเข้าไปในห้อง
แล้วมือก็ล้วงเข้าไปในกางเกงก็เลยรีบมาบอกพี่ชาย
พี่ชายได้ยินแบบนั้นนะคะไม่สบายใจนะคะ
กลัวว่าเวลาตัวเองไม่อยู่เนี่ยน้องสองคนอยู่ในห้องนี้นะคะ

ถ่ายเก็บพฤติกรรมของผู้ชายเสื้อดำคนนี้
ตอนแรกไม่รู้ตัวลุกนั่งนั่ง
เง้อมองเข้าไปในห้องของหญิงสาวนะคะ

เขาก็รีบเดินจากไปนะคะ
ซึ่งเธอก็เลยตัดสินใจเอาคลิปนี้เนี่ยนะคะ

แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจที่สนวังทองหลางไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ หนูก็อัดคลิปไว้
หนูก็เลยไปให้น้องคนนั้นอะดูน้องก็บอกว่าพี่หนูไม่รู้จักคนนี้นะเออแต่หนูเหมือนน้องบอกว่าน้องอะเหมือนเคยเห็นผู้ชายคนนี้เหมือนในซอยเราอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยว่าแน่ใจใช่ไหมว่าใช่อะไรอย่างเงี้ยงั้นหนูเอาคลิปอะไปแจ้งความนะอ่าน้องก็เลยเอาคลิปไปแจ้งความหนูอยู่มาสามปีแล้วหอเนี้ยหนูก็เพิ่งเห็นครั้งแรก ไม่เคยไม่เคยค่ะไม่เคย เขาเหมือนคุ้นหน้าเขาไหมนะ ลักษณะอาการท่าทางเขา คนปกติเลยเหมือนภูมิฐานดีอะแต่งตัวดีหน้าตาดี

ส่วนความรู้สึกนะคะของสาวที่ถูกแอบส่อง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ตามไปสัมภาษณ์
ให้คุณผู้ชมได้เปิดเผยถึงความรู้สึกของเธอ
แล้ววันช่วงเวลานั้นเธอทำอะไรอยู่นะคะ

เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะละเอียดมากขึ้น
เป็นผู้หญิงแท้จริงแล้วแสนลำบากนะ
บากนะอยู่ที่ไหนก็ลำบากนะ
คุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ
โดยเฉพาะใครที่พักอยู่หอพักคนเดียว